เอ้าทานลูกชิ้นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งเศร้าไปจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยว อย่าเศร้าอย่าเศร้า
ดีครับพาไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยราคาสบายกระเป๋าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบฮาลานค่ะ
ไปที่ร้านนี้ร้านในหัวก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
ร้านนี้นะเป็นร้านเด็ดดังขวัญใจชาวกระบี่เลยก็ว่าได้คุณ
เขาบอกว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยกลมให้เยอะเนื้อเน้นทั้งนั้นเลย
แต่ราคาเนี่ยชามละสิบห้าบาทเท่านั้น เฮ้ยสิบห้าบาทที่จังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วยนะ
ดูคุณดูป้ายสิบห้าบาทเท่านั้นแล้วก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวฮาลาน
ดังนั้นนะคะทานได้หมดเลยทั้งชาวไทยพุทธไทยมุสลิมก็จะมีลูกค้าแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายเลยทานกันแบบตลอดทั้งวัน
ร้านแน่น แบบนี้ตลอดเลยนะคะร้านนี้เป็นร้านของคุณอัศรีโสภีหนุ่มชาวกระบี่ เล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายมาสามปีแล้วค่ะ
ก่อนที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้ตัวเองเรียนจบมาด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะ
เรียนจบมาแล้วก็อยากจะทำงานของตัวเองก็เลยคิดค้นหาสูตรก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลานแบบนี้ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลาลต้องเล่าก่อนคุณผู้ชมจะมีความแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไปคือปกติที่เราเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกถูกไหม
มันจะต้องใส่เลือดเข้าไปแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลาลอะห้ามใส่เลือดนะคะ ใช่ค่ะเจ้าของร้านเขาก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมาที่ทำยังไงให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวใกล้เคียงกับก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไปให้มากที่สุด เหรอ

ใช่แล้วเนี่ยแหละมีไอเดียดีๆแบบนี้จนตอนนี้เขาบอกว่าได้สูตรที่มันลงตัวแล้ว แล้วก็ตั้งแต่เปิดร้านมานะคะผลตอบรับจากลูกค้าเนี่ยดีมากเลยการทำก๋วยเตี๋ยวฮาลาลต้องใช้วัตถุดิบที่มันราคาค่อนข้างสูงนะคุณนะ แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลาลแบบนี้ในราคาเพียงแค่ชามละอ๋อ ครับ สิบห้าบาทเท่านั้นเ พราะว่าอยากให้ชาวบ้านอยากให้ลูกค้าได้กินครับ
อยในราคาถูกแบบคุณภาพคับถ้วยแบบนี้ ก็อย่างที่บอกนะเนี่ยคุณดูสิครับโอ้โหพวกวัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลนะสิบห้าบาทขายได้ไงอะโอ้โหถือว่าถูกมากแล้วยิ่งที่สำคัญกระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวอะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงกว่าจังหวัดอื่นๆทั่วๆไป ก็เขาบอกว่ามันเหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้แหละใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลา
สเด็ดราคาสบายกระเป๋าแบบนี้นะคะแวะเวียนกันไปได้ที่ร้านนายหัวก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าว
นางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่หรือถ้าไปไม่ถูกจริงเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้คุณ
ผู้ชมแล้วโทรสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ โอ้อ่าวนางนี่ดีนะผมเคยไป

ราคาก๋วยเตี๋ยวสิบห้าบาทแบบนี้จะไปหายังไงได้
ของทะเลสดเนอะดูเครื่องจัดแน่นจัดเต็มขนาดนี้

บอกแล้วว่าฉันก็มีอะไรมาฝากคุณเหมือนกัน